นี่เราก็รายงานคุณผู้ชมไปตั้งแต่ห้องข่าวหัวเขียวแล้วนะ
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบ๊ายบายโนรูแล้วใช่ไหม
แต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเช้ามาวันนี้ฝนไม่ตกโอเคแล้วสิปลอดภัยแล้วสิ
ไม่ใช่ยังต้องเฝ้าระวังไปอีกสักสองวันค่ะ
เพราะเมื่อคืนนี้ตอนประมาณทุ่มนึงเนี่ยน้ำแข็งก็นั่งฟังแถลง
เป็นแถลงของรองอธิบดีฝ่ายวิชาการกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิเอี่ยมอนัญชัย
ท่านแถลงบอกว่าตอนนี้นะตอนนี้หมายถึงทุ่มนึงที่ผ่านมานะคะ
ศูนย์กลางของโนรูเนี่ยอยู่ที่อำเภอเมืองชายภูมิ
อ่อนกำลังลงแล้วเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก็จริง
แต่อิทธิพลยังมีฝนตกในหลายพื้นที่
เพราะฉะนั้นฟังดีเลยค่ะเอาเร่งเวอร์ลุ่มเร่งเสียงเลย

ภาคเหนือตอนล่างอุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์
พวกนี้แล้วภาคกลางสีแดงเนี่ยคุณผู้ชม
ฝนตกหนักนะคะนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีชัยนาท
แล้วก็ภาคตะวันออกทั้งภาคเลยนะ
รวมถึงภาคใต้บางพื้นที่ด้วย
กรุงเทพตรวจสอบจากเรด้าฝน
เมื่อเช้าตื่นมาบ้านพี่เบิร์ตบ้านดอมฝนตกไหมคะ?
เมื่อเช้า ตก ไม่ตกใช่ไหม เมื่อเช้าไม่ตกนะ ยิ้ม
คือเรียกว่าเมื่อเช้าในพื้นที่กรุงเทพค่อนข้างโปร่งเลยแหละ

ดังนั้นเช้าวันนี้กรุงเทพไม่มีฝนก็จริง
แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะจ๊ะ

อาจจะมีโอกาสเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบเลยนะ

มันยังมีร่องมรสุมที่พาดผ่านตอนนี้อยู่ด้วยค่ะ

พายุโนรูหมดไปแล้ว

ถืออิทธิพล ระดับพายุ

เมื่อออกไปจากประเทศไทยหรือสลายตัวไปแล้ว
ก็ยังไม่มีพายุเข้ามาแต่ว่า
ฝนที่จะเกิดขึ้นจากการ

อิทธิพลของร่องมรสุม
นี่แหละอิทธิพลของร่องมรสุม
นี่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะคะ

ร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยตอนบนระยะนี้

พอมีน้ำเติมเข้าไปเนี่ยภาคเหนือน้ำก็จะมากขึ้น

น่าจะหมดกลางเดือนหน้า